ส่วนตั้งแต่วันนี้นะครับ หก เมษายน ถึงวันที่ แปด เมษายน ณ พระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่าจะมีการจัดงานเถลิงศกสุขสันต์มหาสงกรานต์ตำนานไทยนะครับ
ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานในพระองค์ร่วมกับหน่วยงานราชการจัดขึ้น
และวันนี้จะมีการจัดเส้นทางการจราจรด้วยเรามาดูเส้นทางการจราจรกันซะหน่อยนะครับ
ในพื้นที่พระราณพระราชวังดุสิตถนนอู่ทองในและถนนศรีอยุธยาหนึ่งช่องทางฝั่งสวนอำพรและสนามเสือป่า
จะปิดการจราจรตลอดเวลานะครับและจะจัดให้เดินรถทางเดียวตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
ถนนราชดำเนินนอกจากแยกสวนมิสกวัน แล้วก็เมื่อถึงแยกพระรามพระราชวังดุสิต
จะบังคับให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเท่านั้นนะครับนี่ตามเส้นทางตามแผนที่ที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมดูหน้าจอนะครับ
ส่วนในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นไปเป็นต้นไปไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มนะครับ
ก็จะปิดการจราจรบริเวณถนนศรีอยุธยาตั้งแต่แยกพลหนึ่งถึงแยกวัดเบญจะ
แล้วก็ถนนราชดำเนินนอกตั้งแต่แยกลานพระบรมรูปทรงม้าถึงแยกสวนมิสกวันนะครับ
โดยประชาชนที่มาร่วมงานนะครับสามารถจอดรถได้ สาม จุดนะครับ
ประชาชนอาจจะไปร่วมงานแล้วถามว่าจอดรถตรงไหนได้บ้าง
มีพื้นที่รองรับการจอดรถหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่สนามหลวง
จะรองรับได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย คัน เดินมาอีกสักหน่อยชมบรรยากาศของถนนราชดำเนินนะครับ
แล้วก็ไปเข้าร่วมงานนะครับส่วนที่สนามม้านางเลิ้งนะฮะ
ก็จัดให้จอดรถได้ ห้าร้อย คัน ที่สวนสัตว์ดุสิตหรือว่าเขาดินใกล้เลยนะครับ
ก็สามารถที่จะจอดรถได้แต่ว่าตรงนี้ขอเป็นสำหรับจุดส่งผู้พิการ
หรือว่าผู้สูงอายุจุดจอดตรงนั้น สวนสัตว์ดุสิตนะคะ
ใช่นะครับก็จะรองรับรถได้สามร้อยคันนะครับ
แล้วก็ยังมีรถเฉพาะกิจวิ่งรับส่งจากจุดเชื่อมต่อการคมนาคมอีก สี่ เส้นทาง
จากจตุจักรอนุสาวรีชัยถนนอู่ทองในหรือว่าจากอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับ
ขออภัยจากอนุถูกแล้วนะอนุสาวรีชัยสมรภูมิถึงแยกวัดเบนจะหัวลำโพงแล้วก็วงเวียนใหญ่นะครับ
ส่วนทางน้ำนะคะสำหรับประชาชนที่ใช้ท่าเรือท่าช้างท่าเตียนและท่าพระจันทร์
ให้เดินทางมาขึ้นรถชัตเทอร์บัสได้ที่บริเวณท้องสนามหลวง
ก็คือสำหรับประชาชนที่มาทางเรือมาขึ้นสามจุดนะคะเน้นย้ำนะคะ
ท่าช้างท่าเตียนและท่าพระจันทร์จากนั้นพอขึ้นจากท่าน้ำแล้ว
มาเจอกับรถชัตเทอร์บัสที่ทางการได้เตรียมไว้ให้นะคะ
ก็หลังจากนั้นรถชัตเทอร์บัสจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่บริเวณท้องสนามหลวง
แล้วก็เดินทางต่อไปค่ะที่บริเวณงานก็คือพระราณพระราชวังดุสิตนะคะ
ใช่ครับซึ่งงานเถลิงศกสุขสรรค์มหาสงกรานตำนานไทยนะครับ
ก็เป็นการจัดงานขึ้นเพื่อร่วมการปลูกฝังความกระตันยูกะตะเวทีต่อมีผู้มีพระคุณนะครับ
และอดีตพระมหาราชนะครับแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมสืบสารศิลปะวัฒนธรรม
และก็ประเพณีอันงดงามด้วยนะครับย้ำจัดงานขึ้นที่พระราณพระราชวังดุสิต
แล้วก็ที่สนามเสือป่านะครับ ครับ อือฮึ ครับ ค่ะสำหรับการแต่งกายนะคะชุดไทย ได้ชุดผ้าไทย ได้และชุดลายดอกได้เช่นกันนะคะครับ